หลังจากที่มีกระแสข่าวหน่วยงานความมั่นคงของสิงคโปร์
แจ้งเตือนประเทศไทยให้เฝ้าระวัง สาม ผู้ต้องสงสัยชาวอุยเกอร์
ที่มีแนวคิดสุดโต่งสัญชาติตุรกีนะครับ
วันนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประชุม
ร่วมกับศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายกองบัญชาการกองทัพไทย
เพื่อที่จะหามาตรการเฝ้าระวังและก็ตรวจสอบการเดินทางเข้าออกประเทศ

โดยรายงานเบื้องต้นนั้นระบุนะครับว่าทั้งสามอาจจะเตรียมแผนโจมตี
แหล่งผลประโยชน์ของจีนในอาเซียน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
นี่คือภาพของนายอาลิยาวซินเออร์จินชาวตุรกี
หนึ่งในสามผู้ต้องสงสัยที่หน่วยงานด้านความมั่นคงของสิงคโปร์
แจ้งเตือนมาที่สำนักงานข่าวกรองของไทย
ให้เฝ้าระวังสามผู้ต้องสงสัยชาวอุยเกอร์หัวรุนแรง
ที่เคยเดินทางเข้าประเทศไทย
บุคคลทั้งสามคนตกเป็นผู้ต้องสงสัย
อาจเตรียมวางแผนโจมตีแหล่งธุรกิจของคนจีนในกลุ่มประเทศอาเซียน
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบการเดินทาง
ของนายอาลิพบว่าเดินทางจากประเทศสิงคโปร์เข้าไทยจริง
ของชาวตุรกีในการท่องเที่ยวโดยไม่ต้องขอวีซ่า
เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะเดินทางต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วกลับเข้าประเทศไทยอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
แต่ล่าสุดไม่ปรากฏว่าอยู่ในประเทศไทยแล้ว
เดินทางจากสิงคโปร์มาสู่ดอนเมือง
จากนั้นเนี่ยมาพำนักอยู่ในประเทศไทย สี่ วัน

โดยสายการบินแอร์เอเชียเหมือนกันไปที่เสียมเรียบนะครับ
อยู่ที่เสียมเรียบสองวันเดินทางกลับมาใหม่นะครับ

อยู่ดอนอยู่ที่ประเทศไทยอีกสี่วัน
วันที่ ยี่สิบแปด เข้าใจว่าเดินทางโดยทางรถยนต์ลงไปที่ภูเก็ต
แล้วเดินทางออกจากภูเก็ตไปกัวลาลัมเปอร์นะครับ
ขณะนี้ยังไม่มีการเดินทางเข้ามาอีก
เราได้ตรวจสอบครบทุกมิติแล้วนะครับ
ได้เอาชื่อนามสกุลเลขพาสปอร์ตและไฟล์ทบินมาตรวจสอบทั้งหมด
รวมทั้งเอารายชื่อผู้โดยสาร manifest ของปลายสายการบินนั้นๆ เที่ยวบินนั้น
มาตรวจสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายชื่อ
ไม่มีชื่อสกุลและพาสปอร์ตตรงกันเลย
เพียงแต่มีชื่อสอดคล้องกันบ้างสองคน
ซึ่งดูรายละเอียดแล้วก็ไม่ใช่ และก็ได้เดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้วครับ
จากรายชื่อของผู้ต้องสงสัยทั้งสามคน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับไม่ทราบข้อมูลดังกล่าวมาก่อน
ซึ่งบางคนอาจเดินทางมาในฐานะนักท่องเที่ยว
ทำให้หน่วยงานด้านความมั่นคงไม่มีข้อมูล
ซึ่งทางการไทยอยู่ระหว่างประสานข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดจากประเทศเพื่อนบ้าน
ถ้าไม่มีการแจ้งเตือนมาก่อนเนี่ยเขาก็สามารถไปไหนมาไหนได้นะครับ สิ่งที่ท่านพยายามถามว่า ว่าทำไมไม่รู้ก่อนนู่นนี่บางทีเขามานักท่องเที่ยวนะครับ ออกไปแล้วถึงได้รู้หรือแจ้งเตือนมาทีหลังเนี่ยทั่วโลกเหมือนกันหมดนะ อย่างไรก็ตามตำรวจไทย
ของบุคคลทั้งสามคนอยู่ในบัญชีดำของตำรวจสากล
แต่มีการนำรายชื่อทั้งหมดลงบัญชีเฝ้าระวังแล้ว
นอกเหนือจากนั้นวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังเชิญตัวแทนจากศูนย์ต่อต้านการก่อการร้ายกองบัญชาการกองทัพไทย
ร่วมประชุมเพื่อหามาตรการป้องกันและตอบโต้
หากเกิดวิกฤตฉุกเฉินด้วย